วันนี้ก็มีหลายเรื่องนะที่ถามมาใช่ไหม
เรื่องที่เป็นประเด็นสังคมด้วยนะ ในเรื่องแรกในเรื่องของ
กรณีคดีที่มีปัญหาอยู่ในเวลานี้นะ
เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นโดยไม่ไปก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรม
วันนี้ก็ได้ตั้งคณะกรรมการ นะขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
ในกรณีดังกล่าวนะครับ ให้มีคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
มีศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณเป็นประธานกรรมการนะครับมีปลัดกระทรวงมีเลขาธิการกฤษฎีกา
และประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมาย ประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม นายกส
ภาทนายความคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยและท่าน
ศาสตร์และรามคำแหง และมีผู้อำนวยการปยปเป็นกรรมการเลขานุ
การนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีที่ให้ความ ประชาชนและสังคม
ให้ความสนใจนะต้องทำให้ หาข้อจริงให้ได้นะครับว่าปัญหา
มันอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็แก้ปัญหาโดยที่
ผมจะไปก้าวล่วงในส่วนของอายการกับส่วนของศาลไม่ได้ นะแม้กระทั่งในส่วน
ของสรช หรือสวผมก็ไปสั่งการเลยไม่ได้มัน
อยู่ที่กลไกอะไรของเขาที่ทำออกมานะครับแล้วก็ตำรวจด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมอะเนาะ นะก็ขอให้มั่นใจ
นะครับนายกไม่ได้ปล่อยปละละเลยนิ่งนอนใจเลย
ปัญหาเหล่านี้จะต้องแก้ปัญหาให้ได้ความยุติธรรมต้อง
มีในสังคมไทยโดยไม่แบ่งชนชั้นนะครับ และผมก็ย้ำเสมอมา
ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปการเมืองปฏิรูปกฎหมายปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ไปรูปด้านเศรษฐกิจอื่นๆนะครับ ต้องเดินหน้านะทุกอย่าง ไม่เกี่ยวกับเรื่อง
การบริจาควอเจออะไรผมคนละเรื่องกันทั้งหมดอะนะเรื่อง

ทั้งสิ้นห้าปีที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยเสียหายเรื่องหรอก
นี้นะครับ ก็ขอให้ให้ความเชื่อมั่นกับผมด้วย ผมก็จะ
จะทำอย่างเต็มที่ นะครับเพื่อคลี่คลายปัญหา
ต่างดังกล่าวทั้งหมดนะครับ ทุกเรื่อง ไม่ใช่เฉพาะเรื่อง
นี้ เรื่องการชุมนุมผมก็เป็นห่วงนะครับ เมื่อวานผมก็ได้พูด
ไปกับทาง ตัวแทนหรือกระทรวงที่เกี่ยวข้องกันเลยอาช
ศึกษาขออย่ามาเคลื่อนไหวกันเวลานี้เลยนะครับมันจะทำ
ไม่เกิดมีสองฝ่ายเกิดขึ้นมา มันก็จะลุกลามบานปลายไปใน
หน้า มันก็จะกลับสู่ที่เดิมอีกนั่นแหละ ซึ่งเขารับปากนะครับว่าว่าจะ
ไม่ออกมาเคลื่อนไหวใดๆนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากไปถึงกลุ่มชุมนุมอีกข้างหนึ่ง
ด้วยนะก็หาทางออกกันในสภาอะไรต่างๆก็มีช่องทางกันอยู่แล้วนะ
ในการชุมนุมผมก็ไม่ได้ไปห้าม ท่านก็ต้องไปขอตามกฎหมายท่านก็จะทำ
ผิดกฎหมายก็แค่นั้นเอง นะจะถามว่าผมห่วงไหมผมห่วง
ที่สุด เพราะเหล่านี้คือบุคลากรของชาติในอนาคตนะ
มีแรงขับเคลื่อนสูง นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ต้องอะไร
ล่ะต้องเข้าใจวิธีการกระบวนการต่างๆนะครับในการแก้
ปัญหาในการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างก็แล้วแต่นะมันติด
พื้นฐานของเขาแต่ต้องไม่ละเมิดกฎหมายไม่ก้าวล่วงผู้อื่นนะครับ แล้วก็
ไม่ไปใส่ร้ายในสิ่งที่ไม่บังควรนะครับ อันนี้ก็กำชับในเรื่องของ
มีการชุมนุมเผชิญหน้ากันนะครับให้เจ้าที่ตำรวจดูแลทุก
คนทุกฝ่ายให้ดีที่สุดนะครับ